มีการตรวจไฟสนามแล้วก็เช็คความพร้อมนะครับโดยคุณอภิชอบเนี่ยก็มีการ สั่งทีมงานนะครับให้ดูแลรายละเอียดในเรื่องนี้
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กเพื่อเกาะกระแสถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ
เฟซบุ๊คแฟนเพจลุงเนวินครับมีการเปิดเผยว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ตรวจสอบประสิทธิภาพของไฟสนามที่ช้างอารีนา
รังเย่าของสโมสรก่อนเกมไทยลีกที่บุรีรำจะกลับมาแข่งขัน
หลังจากที่การท่าเรือเพิ่งเจอปัญหาไฟสนามดับ
เนื่องจากว่าแหล่งจ่ายไฟหลักชำรุดครับ
เนื่องจากกฎิการะบุว่าหากไฟสนามดับเกินหกสิบนาทีจะถูกปรับแพ้
ซึ่งมันก็จะมีเหตุผลมีรายละเอียดอยู่ข้างในด้วยนะครับ

แล้วก็ต้องจ่ายเงินให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันตามจริง
พร้อมกับเสียค่าใช้จ่ายให้กับทีมเยือนด้วยครับ
ใจความสำคัญของโพสต์จากเพจของลุงเนวินก็บอกว่า
ไฟที่ดับทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ครับอุบัติเหตุที่ท่าเรือก็เป็นบทเรียนที่ดีของทุกทีมในไทยลีกดังนั้นนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรจึงสั่งเจ้าหน้าที่สนามช้างอารีนาเชิญเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาเช็คหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ผลการตรวจสอบนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพดีเยี่ยมพร้อมใช้งานตลอดเวลา
และทิ้งท้ายว่านะครับบุรีรำใส่ใจทุกรายละเอียดและก็ติดแฮชแท็กว่า
เชื่อป้าล้อกับแฮชแท็กเชื่อแป้งของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ประธานสโมสรการท่าเรือครับ
ส่วนบทลงโทษนะครับบริษัทไทยลีกยังไม่ได้มีการตัดสินกรณีนี้อย่างเป็นทางการ
ก็ต้องรอซึ่งจะมีรายงานสองชุดนะครับ
จากผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ควบคุมการแข่งขันตลอดจน
มีการรวบรวมข้อมูลหลักฐานจากที่อื่นเพิ่มเติมด้วย
เพื่อให้คณะกรรมการวินัยแล้วก็มารยาทพิจารณาต่อไปว่า

ซึ่งก็คาดว่าจะมีการพูดคุยแล้วก็ออกบทสรุปกันในวันพรุ่งนี้ครับ